Hey Peeps ใช่พีฟนะคะก็เป็นน้องใหม่ค่ะ
ในเครือไทยรัฐออนไลน์เมื่อวานนี้ก็ปรับโฉมใหม่นะ
โลโกงโลโก้ใหม่ก็ฝากไปด้วยนะคะ ซึ่งหนึ่งนั้นค่ะ
คุณเอมตามใจตุ๊ดเนี่ยเขามีรายการ Help Me Please
พีฟก็มาจาก people ไว้เรียกแบบภาษาวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีงานแล้วตอนนี้ขาดแค่เจ้าบ่าวค่ะ

บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาขอแต่งงานอีกรอบที่๓
เมื่อวานเพื่อนหนูบอกว่าถ้ามึงครบสามรอบอะ

นี่แล้วคนเข้าใจว่าตะหนวดที่อยู่ด้วยตลอด
เวลาขึ้นรถตู้ ไม่ใช่อันนี้คือเป็นแฟนของพี่เนตรค่ะไม่ใช่แฟนหนูพี่เนตรของผู้จัดการ
คือหนูมีทีมงานเยอะเป็นผู้ชายหมดเลย

จริงไปกับทีมงานบางคนคนนี้ขับรถไปให้คนนู้นไป
คนก็คิดว่าแบบเออเปลี่ยนผัวอีกแล้วนะ